ก็มาดูเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ที่เกี่ยวพันกับกรณีคลัสเตอร์ของผู้ต้องกัก
สถานกักกันแรงงานต่างด้าว
ลักลอบเข้าเมืองจะดูแลจัดการปัญหาอย่างไร
แล้วก็ต้องมองไปถึงที่มาของปัญหานั่นก็คือ
เรื่องของแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายด้วยนะครับ
ดังนั้นติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ประเด็นนี้ยังเป็นประเด็นที่จะต้องคอยระมัดระวังอย่างต่อเนื่อง
การติดเชื้อจากแรงงานต่างด้าวยังมีกลุ่มก้อนเดี๋ยวก็ผุดโผล่ตรงนั้นตรงนี้
แล้วก็เป็นข่าวใหญ่เรื่องไปผุดโผล่ใน ที่กักตัวของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อธิบายได้อย่างนี้ครับว่าแรงงานต่างชาติที่หนีเข้าเมืองมา
มาทำงานผิดกฎหมายเนี่ยถ้าจับได้ เขาจะส่งไปไว้ที่สถานที่กักตัว ของ
ต่อตำรวจตม แล้วเขาก็เรียกคนเหล่านี้ว่าผู้ต้องกัก
เหตุที่มันเกิดคราวนี้ ผมได้คุยกับพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวง
ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านมีข้อมูลที่เอามาให้เราเข้าใจร่วมกันว่า
ตอนนี้ ขออภัยครับเรามีผู้ต้องกักรวมทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า คน
แบ่งเป็นผู้ที่กักตัวอยู่ที่สำนักงานตมใหญ่สวนพลู หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน
กักตัวอยู่ที่บางเขน สี่ร้อยเก้าสิบ คน ในจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า คนนี้
พบ ตรวจพบว่าติดเชื้อแล้วสามร้อยเก้าสิบสามราย สามร้อยเก้าสิบสามราย
ตอนนี้ก็ดำเนินการตรวจหาเชื้ออย่างต่อเนื่องอยู่ แล้วในจำนวนผู้ติดเชื้อสามร้อยเก้าสิบสามรายนี้
ทางทีมงานของโรงพยาบาลตำรวจ ได้ขนย้ายผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อย คนเอาไปไว้ที่โรงพยาบาลสนาม
เพื่อจะกักตัวไว้สิบสี่วัน ถ้าเจอคนที่มีอาการ
ก็จะส่งไปรักษาตัวต่อในโรงพยาบาลเครือข่ายของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีรองนายกอนุทินบอกว่า
ผู้ติดเชื้อ สามร้อย คนนี้เมื่อครบ สิบสี่ วันก็จะกลับ ไปอยู่ที่สถานกักตัว เพื่อรอผลักดันกลับ ประเทศของเขาต่อไป
ซึ่งรองอนุทินก็ยืนยันว่า โรงพยาบาลสนามที่ว่านี้ มีความปลอดภัยสถานที่มิดชิด
ผู้ติดเชื้ออยู่ภายใต้การควบคุมตลอดเวลา จึงไม่มีทางที่จะกระจายเชื้อไปรอบชุมชนใกล้เคียงได้
เพราะอยู่ห่างจากเขตชุมชนมาก มากกว่าหนึ่งร้อยเมตร
มีคนกังวลว่า โรงพยาบาลสนามที่คุณอนุทินไปดูเมื่อวานเนี่ย
อยู่ในบริเวณ ใกล้กับสโมสรตำรวจ
คนที่จะไปงานไปการเพราะว่าที่สโมสรตำรวจเนี่ยเขามีอาคารเลี้ยงอเนกประสงค์
ก็เกิดความกังวล ว่าจะมีปัญหา
พลตำรวจโทสมพงศ์อธิบายว่า

พื้นที่ของสโมสรตำรวจที่เป็นอาคารจัดเลี้ยง
กับพื้นที่ที่เป็นโรงพยาบาลสนาม ที่ว่าเนี่ยโอ้ยมันอยู่ห่างกันมาก
ไม่ได้อยู่บริเวณรั้วเดียวกันไม่ได้อยู่ใกล้กัน
ฉะนั้นขอให้ ผู้ที่จะไปใช้บริการไปจัดงานเลี้ยงไปจัดงานแต่ง
ไปร่วมงานต่างๆในอาคารจัดเลี้ยงสโมสรตำรวจ
ขอให้สบายใจได้ ส่วนประเด็นเรื่อง
การวางการวางกำลังตำรวจตรึงกำลังตำรวจเจ้าหน้าที่
ในบริเวณแนวชายแดนรอบบ้านเรานั้นเนี่ย ได้พูดคุยกับพลตำรวจโทสมพงษ์
ท่านบอกว่าขณะนี้ ช่วงเวลาที่ผ่านมา
เพราะว่าต้องทำงานร่วมกับหลายเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานทหารตำรวจตชดพลเรือนอาสาสมัคร
เพราะว่าอย่างที่ทราบว่า พื้นที่ที่เป็นแนวชายแดน
ที่มันข้ามไปข้ามมาได้ระหว่างเรากับเพื่อนบ้านเนี่ย
มันมีความยาว สองพัน กว่ากิโลนะครับ
ยิ่งในสถานการณ์ในพม่าตอนนี้ มันมีพังปัญหาทางการเมือง
แรงงานพม่าก็ต้องการจะหาช่องทางหลบหนีเข้ามาในบ้านเรามันก็มีมากขึ้น
มันก็เกิดสภาวะนายหน้า เรียกรับเงินแล้วนำเงินเข้ามา
ถามพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงว่า
มาตรการที่จะแก้ปัญหาตำรวจตมเนี่ย
ถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย แล้วไปรับผลประโยชน์
ไปได้ส่วนแบ่งกับเขาด้วยเนี่ย อันนี้ ระเบียบปฏิบัติการลงโทษจะเป็นยังไง
พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงบอกว่าเรื่องนี้ไม่ต้องห่วง
เพราะว่านโยบายและคำสั่งของผบตรพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข
ท่านชัดเจนมากว่าใครทำผิดเรื่องนี้ ให้ผู้บังคับบัญชาลงโทษสถานหนัก
เอากันให้ถึงขั้นไล่ออกเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง
ฉะนั้นถ้าดู ผลจากการปฏิบัติงานดูตัวเลขการจับกุมผู้ลักลอบหนี
จากต่างประเทศเข้ามาในช่องทางต่างๆ ก็ตัวเลขลดน้อยมาก
ไม่ว่าจะเป็นชายแดนด้านพม่า ชายแดนด้านกัมพูชา
ชายแดนด้านลาวหรือชายแดนด้านมาเลเซีย
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ต้องให้กำลังใจการทำงานของพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวง
และผู้ใต้บังคับบัญชาในสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
และทุกฝ่ายที่ผนึกกำลังกันอย่างเหนียวแน่น
ทีนี้มาเป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมขีดเส้นใต้ไปวันก่อน
ที่ว่ามีผู้ห่วงใยส่งผ่านรายการนี้มาว่า
เราจะฉีดวัคซีนกันไม่ทันตามเป้าหมาย
แล้วถ้าวัคซีนฉีดไม่ได้ตามเป้าหมายวัคซีนที่สั่งมา มันตกค้าง
เกินระยะเวลาที่กำหนด และวัคซีนจะเสียหาย
แล้วจะทำยังไงเพราะว่าในกระบวนการฉีดเนี่ย
มันต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้บุคลากรมาก
แล้วก็ต้องใช้ขั้นตอนมาก วันนี้ผมได้รับคำยืนยันจาก
คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
ท่านบอกว่า สิ่งที่ห่วงนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้อายุของวัคซีนที่เข้ามา
มีอายุตั้งหกเดือน แล้วตอนนี้การกระจายกำลัง
ระดมฉีดวัคซีนได้แสนกว่าแล้วเนี่ย เป็นไปตามเป้าหมายทุกอย่าง
ทุกอย่างเดินไปตามเป้าหมายไม่ติดขัดไม่มีปัญหา
ไม่มีเรื่องเสียหายไม่มีเรื่องให้กังวล
ฉะนั้นขอให้สบายใจได้ว่าแผนการฉีดวัคซีน
เป็นไปตามเป้าหมายทุกประการ นี่คือคำชี้แจงโดยสรุป
ของคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ ทีนี้ประเด็นปิดท้าย
เรื่องของคุณปารีณาไกรคุป ที่รายการนี้ขีดเส้นใต้ทวงถาม
มาหลายหนว่าการดำเนินคดีกับคนเด่นคนดังคนที่ เป็นนักการเมือง
คนที่คิดว่าจะมีคนช่วยกันแล้วจะทำให้
ปัญหาความยุติธรรมเกิดความเหลื่อมล้ำ
ล่าสุดเดี๋ยวจะมีข่าวตามมา ศาลฎีการับคำร้องของปปช.
ปารีณาฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
การที่นักการเมืองไปทำอย่างนี้ กฎหมายใหม่เขาเรียกว่า
ฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง และนักการเมืองคนแรกที่เจอข้อหานี้
ฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง ก็คือคุณปรินาไกรคุป
มาก็คือว่าเมื่อเจอข้อหาร้ายแรงอย่างนี้
ศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีก็แปลว่าจากวันนี้ไป
เราก็ไม่เห็นจะไม่ได้เห็นคุณปารีณา ไปนั่งอยู่ในสภาแล้ว
เว้นแต่ว่าไปยื่นคำร้องคัดค้านอะไรต่างๆในขั้นตอนต่อไปนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาฝากปิดท้ายเพราะว่าในฐานะที่ได้ก่อติดติดตามเรื่องนี้
แล้วเป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมรายการนี้ ส่งข้อความมามากที่สุด
เรื่องของคุณปรินานี่แหละครับว่าอยากเห็นความยุติธรรมตรงไปตรงมา
วันนี้ก็ได้เห็นความยุติธรรมนั้นแล้วนะครับนี่คือ
ขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ